ทางฝากฝั่งคนในวงการบันเทิงก็มี
โมเมนต์น่ารักระหว่างคุณพ่อและคุณลูกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ

พร้อมกับการ์ดนะคะซึ่งคนที่ทำหน้าที่บันทึกไว้ก็คือใครรู้ไหม
คุณแม่นิวเคลียร์ โอ้น่ารัก
ซึ่งพี่เพชจ้าเองเขาก็เขียนบรรยายเอาไว้นะคะว่าเป็นการจู่โจมเข้ามาทั้งคุณแม่คุณลูก
ทั้งที่พ่อเองเนี่ยก็เพิ่งจะตื่นนอนเดินมาทั้งผ้าคุณหนูมันนั่นแหละ
ท่าทางก็ยังเก็บทรงไม่อยู่เลยแต่ก็ขอทำหน้าที่พ่อตั้งแต่ตื่นนอนเลย

กฏว่ากราบจมดอกไม้ไปเลยนะคะ
บางคนเขานั่งกราบนี่นอนกราบ

ใช่ค่ะต่อเนื่องกันกับความน่ารักของลูกอย่างน้องอลินและอลันนะคะ
มีโมเมนต์น่ารักกับคุณพ่อโอ๊คนะคะ
สองแฝดเขาพร้อมใจกันไปไหว้คุณพ่อพร้อมกับการ์ดน้อย
แล้วก็พวงมาลัยจิ๋วสองอันเนี่ยคุณผู้ชม
ดูเห็นคลิปบ้านนี้แล้วนอกจากความอุ่นก็น่าจะเป็นความสนุกแบบสุดเหวี่ยงในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ

ต่อกันที่อีกหนึ่งบ้านนะคะบ้านของน้องปาลินกับน้องโปรดค่ะ
โอ้โหเห็นตัวกลมอ้วนปุ๊กแบบนี้เขาก็มีมุมน่ารักตะมุตะมิกับคุณพ่อป๊อปเหมือนกันนะ
คือทั้งคู่ตั้งใจนำเอาพวงมาลัยกับการ์ดที่ทำเองไปให้พ่อป๊อป

อมือน้อยนะหอบหิ้วพวงมาลัยไป
พ่อชื่นใจแบบนี้นะด้านลูก
ด้านลูกสาวสุกตันยูคนนี้ค่ะคุณใบเตยอาสยาม
ก็ถือนี่โอกาสวันพ่อหอบเงินไปให้คุณพ่อคุณนับดูประมาณเท่าไหร่

ดิฉันกะจากสายตาเป็นล้านนะหรือประมาณสามล้าน

งานนี้คุณป๊าป๊าก็น่าชื่นตาบานค่ะ
ใบเตยเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะว่า
เชื่อว่าป๊าป๊าไม่ต้องการอะไรมากนอกจากสิ่งนี้ค่ะ
เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กของป๊าป๊านะ

มีการแวะแซวคุณพ่อด้วยนะ
เด็กที่ว่าก็น่าจะเป็นหลานเขานั่นแหละ
ดูจากสายตาบอกเลยคุณพ่อแฮปปี้มาก
ปิดท้ายกันที่คุณพ่อโย่งอาร์มแชร์ค่ะ
ปีนี้ได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวปีแรก

ลูกสาวตัวจิ๋วละมุนละมัยเชียวเนาะ

ถึงแม้พ่อจะยังเลี้ยงหนูได้ไม่เก่ง

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วก็แบบ

กว่าจะมีเบบีตัวจิ๋วอย่างน้องอบเชย
แล้วก็เรียกได้ว่าทุกบ้านทุกครอบครัว

วันพ่อแบบนี้เราสองคนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนอะ